กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังนะคะได้เดินทางไปคัดเลือก
แล้วก็สำรวจไม้จันหอมที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีแล้วนะคะ
เพื่อใช้ในพระราชพิธีพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นายจำลองยิ่งนึกผู้อำนวยการกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง
พร้อมด้วยนายชัดชัยปิ่นเงินหัวหน้างานโหนพรามและคณะ
ได้เดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีตำบลหาดขาม
อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อสำรวจและคัดเลือกไม้จันหอม
ที่จะใช้ในพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยคณะกองพระราชพิธีนะคะได้ประชุมร่วมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ในอำเภอกุยบุรี ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สาม
สาขาเพชรบุรี หัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีได้บรรยายสรุปให้ทางคณะได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับไม้จันหอม
ที่มีการสำรวจไว้แล้ว สิบเก้า ต้น หลังจากการบรรยายสรุปเสร็จสิ้น
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ได้นำคณะกองพระราชพิธีเข้าสำรวจ
และคัดเลือกไม้จันหอม ซึ่งคณะนะคะได้คัดเลือกไม้จันหอมไว้สี่ต้น
โดยกำหนดพิธีบวงสวงตัดไม้จันหอมในวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีค่ะ
ก็เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ด้วยนะครับ
ตัดไม้จันหอมบวงสวง สิบสี่ พฤศจิกายน
คัด สี่ จาก สิบเก้า ต้นจากป่ากุยบุรีนั่นเองนะครับ ค่ะ คุณผู้